บรรทุกดินมาสักประมาณสิบสี่ตัน
ปรากฏว่าเสียหลักปีนไปที่เกาะกลาง
แล้วไปเสียหลักพลิกทับ
คือรถเก๋งโตโยต้าอัลสติสเนี่ย

ทีนี้ล่าสุดสิ่งที่มันเป็นประเด็นขึ้นมา
ก็เพราะว่าญาติของผู้ตาย

นี่มันผ่านไปแล้วสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ทำไมทำไมไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือ

ไม่มีใครเข้ามาเยียวยากับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
ได้มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครเข้ามา
แสดงความรับผิดชอบในการเสียชีวิตของผู้ตาย
ก็คือนางกมลลักษณ์วรสุขอายุสี่สิบปี

รุ่นอัลติสสีขาวทะเบียน
กไก่ยยักษ์หกสองหนึ่ง
และไม่มีใครติดต่อมาแสดงความเสียใจกับทางญาติ
เจ้าของรถบรรทุกเองก็ไม่ได้มีท่าทีว่ารู้สึกผิดแต่อย่างใด
จึงอยากให้ทางสังคมช่วยกันกระจายข่าว

เพื่อนำความยุติธรรมมาให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่นิ่งเฉยค่ะ
ติดต่อไปสอบถามเรื่องนี้นะคะ
ไปพูดคุยกับนายปัญญาภูพนาแสง

เนื่องจากว่าน้องสาวคนที่เสียชีวิต
เสมือนเสาหลักของครอบครัว
และได้รับหน้าที่ในการดูแลพ่อที่ตาบอดสนิท
รวมถึงก็มีโรคประจำตัวหลายต่อหลายอย่าง
ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องปรึกษากันแล้วค่ะ

เนื่องจากว่าเสาหลักมันหายไปแล้ว

อกจากนี้ยังอยากจะขอให้เจ้าของรถออกมาเยียวยา
เนื่องจากว่าทางครอบครัวของน้องสาวมีลูกด้วยนะคะ
นอกจากมีคุณพ่อที่ตาบอดสนิทแล้ว
มีลูกสาววัยสิบขวบมีสามีที่ต้องดูแล
ขณะนี้ครอบครัวแน่นอนนะคะว่ายังคงโศกเศร้า
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือเดือดร้อนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ

ไปมีครอบครัวอยู่แถวภาคอีสานนะครับผมก็คือน้องมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็พ่อ
คือแกเป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวด้วยนะพ่อที่ตาบอดนะครับผมก็อยู่กับแก
เที่ยวไปหาหมอไปอะไรก็มีน้องสาวนี่แหละที่คอยเป็นตาให้คุณพ่ออะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วก็มีลูกสาวคนเล็กด้วยผมได้ยินข่าวผมก็รู้สึกช็อกนะครับผมครับ
แทบไม่น่าเชื่อ ส่วนตัวคนที่ขับรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกดินสิบสี่ตันเนี่ยนะคะ
ที่ไปประสบเหตุเนี่ยตำรวจนำตัวไปตรวจสอบสารเสพติดแล้ว
ปรากฏว่ามีสารเสพติดในเลือดนะคะแล้วก็มีการแจ้งข้อหาสามข้อหาด้วยกัน
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และทำให้ทรัพย์สินเสียหายความผิดฐานเสพเม็ดเอ็มเฟตามีน
ซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายเป็นผู้ขับขี่รถเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วได้คุมตัวเนี่ยนะคะ
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาล่ะ
อันนี้ในส่วนของคดีอาญานะส่วนของคดีแพ่งล่ะ
ตำรวจบอกว่าวันศุกร์นี้เนี่ยจะมีการนัดญาติฝั่งผู้เสียหายเอ่อ
ญาติของคนขับและเจ้าของบริษัทรถบรรทุกมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
ถ้าเกิดว่าเจรจากลายเกลี่ยกันจบเนี่ยก็คือจบในชั้นพนักงานสอบสวน
แต่ถ้าไม่จบก็ต้องมีการฟ้องทางแพ่งกันต่อไปล่ะค่ะ